สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
แม่ฉันได้นั่งกับคนดังฉันตื่นเต้นฉันขอ take a four ก่อน

เพราะว่าตอนนี้คนดังฉันต้องถ่ายฉันชอบไป

อนี่ ไม่ใช่ก้าวผมนะฮะรวบตึงบ้าบอทีเดียวเชียว

ว่าข่าวคุณนะ นะครับผมปุ๊กกี้เครียดจัดนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปนอนที่คุกคืนแรกนะฮะเตรียมส่งนักสงเคราะห์เนี่ย
สังคมสงเคราะห์เข้ามาพูดคุยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากข่าวช็อกวงการคุณปุ๊กกี้ปริศนาพลายแสง
หรือว่าปุ๊กกี้ชาลาล่านะฮะอายุ สี่สิบ ปี อดีตนักร้องดังนะครับ
ถูกจับกลุ่มพร้อมกับสามีคาบ้านพักย่านรามอินทรา
พร้อมของกลางเป็นยาเสพติดหลายชนิดนะฮะ
หลังปปสขยายผลจากการจับกลุ่มนายหงเจิ้งยี่อายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวไต้หวัน
พร้อมกับยาเคตามีนน้ำหนัก ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ไปซุกซ่อนอยู่ในที่เขี่ยบุหรี่
ใส่กล่องพัสดุเตรียมส่งไปไต้หวันตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนะฮะ
ความคืบหน้าที่ผ่านมาครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับ
พลตำรวจตรีชาตรีไพศาลสินนะฮะท่านเป็นรองผบชผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด
หัวหน้าคณะกรรมการดังกล่าวนะฮะ ก็เปิดเผยนะครับว่าภายหลังจากได้มีการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามแล้วเนี่ยนะฮะ ครับ
แล้วก็ได้มีการแจ้งข้อหานำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาแล้วก็ส่งตัวเข้าไปควบคุมที่เรือนจำนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนนั้นมีเวลาควบคุมฝากต้องผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดฝากด้วยกัน
ภายในระยะเวลาไม่เกินสองเดือนหรือว่าหกสิบวันนะครับโดยอัยการนั้นได้ดูสำนวน
แล้วก็มีเวลาส่งสำนวนกลับมาสอบเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับ
ในขณะเดียวกันที่มีการพูดถึงดารา ฮะ

ถูกควบคุมตัวแยกไว้ที่แดนแรกนะครับ
ก็พบว่าคุณปุ๊กกี้นั้นมีอาการเครียดมาก วิตกกังวล ฮะ
ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะของผู้ต้องขังทุกคนนะครับ

โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันในการปรับตัวนะครับ ครับ
ทางนี้ทางเรือนจำเองจะได้ส่งนักสังคมสงเคราะห์ไปพูดคุย
เพื่อลดอาการเครียดกังวลนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจร่างกายของปุ๊กกี้
ปรากฏว่ามีโรคประจำตัวนะครับเป็นโรคหอบหืด
แต่เจ้าตัวเองนำยามาแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการร้องขอสิ่งใดเพิ่มเติม

ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้มีการนำเสนอข่าว
ซึ่งโอเคล่ะก็มีการพูดถึงดารา
ซึ่งขอยืนยันว่าวันนี้ไม่ใช่เช้าแน่นอน

แต่เมื่อวานนี้คุณก็กลายเป็นคุณดังนะโอเค

ก็แบบแล้วแต่พี่เช้า ก็ไม่ต้องแล้วกัน
เพราะว่า สรุปแล้วเป็นดีเจเปิดแผ่น ได้เลย
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็ว่ามันมีหลายกระแสเหลือเกิน

ตำรวจพูดว่าไงรู้ไหม ยังไม่รู้เลยว่าดาราพวกนั้นคือใคร คือข่าวมันไปก่อนแล้ว ไม่รู้ครับ ใช่ไง
ดาราสอเสือสอสาราดีเจ
ตำรวจเขาบอกว่าอ๋อเหรอมีมาเท่าไหร่เหรอ อ่าอืม
ข่าวต่อไม่รู้ข่าวต่อยอดกันเก่งเหลือเกิน
คือเอาอย่างนี้นี่พี่ไปสืบมาเหมือนกัน
ก็คือตำรวจเนี่ยเขาก็จะดูในโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ว่าในกรุ๊ปเนี่ยในไลน์เนี่ยมีใครคุยกันบ้าง
มีดาราใครบ้าง นะครับซึ่งเขาต้องไปขยายผลอีกทีหนึ่ง นะครับตำรวจก็ยังไม่ได้บอกนักข่าว ถูก อืม

แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะเกิดขณะที่มีการจับกลุ่มเนี่ย
เขาก็ตำรวจก็ต้องมันก็ต้องไปตรวจหนึ่งบัญชีบัญชีเงินหมุนเวียน
เพราะว่าเงินหมุนเวียนมันมีกว่าสิบล้านมันก็ต้องไปดูว่ามีใครบ้างโอนไปหาใครบ้าง
แล้วก็มีคนดังในวงการบันเทิงซึ่งเขาบอกเอามาจากไหน
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าข่าวมโนหรือเปล่าว่ามีการไปดูแชทไลน์
ไลน์ว่าที่พูดคุยกันเนี่ยในเพื่อนสนิทดาราวันนี้อักษรเปลี่ยนไปอีกแล้วคุณ

อักษรย่อสอเสือยังอยู่มีก็ตอนนั้นบอกมีนอหนูขึ้นมาอีก
ตอนนี้ตอนนี้นะมีนอนหนูนะ อีกนะ
ได้ไลน์มาถามปุ๊กกี้ว่าก็มีอักษรย่อสอเสือกับนอหนู
ได้ไลน์มาถามปุ๊กกี้ว่าถูกจับจริงเหรอ
เขาก็คงเป็นห่วงมั้งทำไมล่ะก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร
ถูกก็ถูกจับจริงเหรอนะฮะเราก็
ถ้าสมมุติคุณมาเป็นพวกเราก็สมัยก่อนก็มีเพื่อนกันอยู่แค่นี้อะเนาะ
ถ้าเกิดคุณถูกจับอย่างนี้ผมก็ต้องส่งไปถามคุณถูกไหม

แต่เธอไม่ได้หวังดีกับมนุษย์ขนาดนั้นหรอกคนอย่างเธอนะ
ขนาดเดียวกันเนี่ยก็คือเขาก็บอกว่า ไม่ได้หวังดีขนาดนั้นหรอกนะ เป็นงั้นเหรอ
จากกรณีโซเชียลก็เดากันไปต่างนานา
ว่าดาราชายสามคนดาราหญิงหนึ่งคน
โดยตำรวจเนี่ยอาจจะเรียกเพื่อนบ้าน แล้วก็ดารามาสอบด้วย
มันก็เลยงานงอกไงคุณ ถูกโยงกันเต็ม ๆแต่ที่เดือดสุดวันนี้ อืม ฮะ ครับ
คุณก็เดือดเมื่อวานก็รู้เพราะคนโทรหาคุณเยอะแยะ เยอะมากเลย
อีกหนึ่งคนซึ่งนางเดือดเลยจริงก็คือคุณโยยศวดี ที่มีการ นั่นไง
ไปพูดถึงนางแบบยอยักษ์ และแอนเดนมีการพูดว่าอยู่หมู่
บ้านเดียวกัน ซึ่งไอโยบอกเฮ้ย นั่นไง คุณโยใช้คำว่าคุณโยฮะ ฮะคุณโยฮะนะโยมันก็แบบว่ามันมันโกรธ ครับผม
ว่าข่าวช่องไหนที่เอาชื่อโยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีของ
ปุ๊กกี้ ไม่เคืองนะคะถ้าพูดกันมั่วดิฉันเคยอยู่หมู่บ้าน
นี้ มาสี่ปี สงบสุข ดิฉันไม่เคยมีเรื่องราวใดๆเพราะนางเนี่ย
ไปรับหมามาเลี้ยง เลี้ยงแต่หมาสิบกว่าตัว และนิสัยของโยไม่ชอบ อ่าใช่ ครับอือฮึ
สูงสิงกับใครทั้งนั้นเพื่อนบ้านก็ไม่เคยคุยด้วยกันสักคน
หนึ่งเลยเพราะว่าตัวเองไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นบ้านหลังนี้
ขายไปเป็นปีแล้วค่ะ จนมาอยู่ที่ใหม่แล้วขอท้าเลยถ้าใคร
บอกเห็นดิฉันเดินเข้าออกบ้านปุ๊กกี้ ใครก็แล้วแต่ที่บอก
เห็นดิฉันเดินเข้าออกบ้านปุ๊กกี้ ยังไม่รู้เลยว่าบ้านเขาอยู่ ครับ
ตรงไหน อย่าลืมว่าปุ๊กกี้ไปเช่านะฮะเขาบอกไปซื้อไปเช่า หมู่บ้านนะคะไม่
ใช่สุขา ไอ้อักษรย่อเนี่ยขอทีเถอะกล้าหน่อยก็จัดมาเลยค่ะ
ข่าวแบบนี้เอาดิฉันไปยุ่งเกี่ยวคนรักกีฬาอย่างฉันไม่ยุ่ง
ขออนุญาตนะครับสองวันที่ผ่านมามีแต่เรื่องวุ่นวาย ตัวโยเองพยายาม
นิ่ง นางบอกพยายามอยู่ให้นิ่งแต่เรื่องก็ไม่สงบแล้วก็บานปลายไป
กันใหญ่จากหนึ่งปากเป็นสิบปากแล้วก็ข่าวก็มั่วไปหมดนะฮะแต่ที่
ต้องขอพูดเพราะมันเริ่มมากระทบกับความสุขส่วนตัวจะให้มัน
นั่งรับโทรศัพท์แก้ข่าวเอาตรงๆนางบอกนางไม่ขอทำ นะฮะจะเขียนตรง เออ
นี้แล้วก็จบเพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะฮะหลัง
จากที่คุณปุ๊กกี้โดนจับเรื่องยาเสพติดเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า
มันวุ่นวายตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่ว่าทุกเพจทุกทุกอะตัวฉันเองก็นำนำ
เสนอข่าว แต่ก็คือนำเสนอข่าวที่มันมาเราอย่าลืมว่าเมื่อวานทุกเพจนำเสนอข่าวหมด ถูกต้อง
ถูกต้องไหมฮะโอเคละแต่เมื่อวานข่าวใส่ไข่เราก็นำเสนอแบบว่าโอเคตาม
ข่าวแต่เราไม่ได้เจาะจงใครถูกขนาดเดียวกันเขาบอกว่าปุ๊กกี้
นางแบบย้อยที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ฮะซึ่งมันก็ไปพาดพิงถึงนางโดยตรง
นางบอกความสุขของนางตอนนี้มันหายไปเยอะแล้ว
ใช่ แล้วก็บอกว่านางแบบเดินเข้าออกบ้านปุ๊กกี้เป็นประจำมีความเกี่ยวข้องกับคดีค้ายาเสพติด
เอาจริงนางถามว่าคิดได้แค่นี้เหรอคะ

เขาถามคุณเหรอ

เราก็ ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้
คุณเป็นคนดีฉันรู้ว่าบางทีน่ะศิลธรรมอันดีงามเถอะฉัน
สิ่งที่ฉันนับถือจิตใจเธอเธอไม่โหนกระแส

รายการนัตตราชอย่างคุณเราต้องยอมรับนะโอเคไหมคะแองจี้

เอาจริง นางคิดเขาถามว่าคนที่เขียนข่าวคิดได้แค่นี้เหรอ นี่เหยียบโดนเดือดไปโยย
ไม่ได้โกรธแต่โคตรเสียใจจริง
เพราะจากชีวิตที่เป็นอยู่ก็ไม่น่าดูยากเลยนะ
และที่สำคัญไม่เคยรู้จักไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับเขา
ข่าวช่องไหนสำนักพิมพ์ไหนที่เอาชื่อโยไปเกี่ยวข้องกับคดีปุ๊กกี้
เขาฝากมาบอกว่าอยากให้มีจัญญาบันสักนิดนึง
การเป็นคนในที่แจ้งก็ไม่ได้หมายไม่ได้ความว่าจะถูกคุกคามแบบนี้ได้นะคะ
โยเคยอยู่หมู่บ้านนี้จริงอยู่มาสี่ปีทุกคนก็ทราบดี
ใช้ชีวิตสงบสุขไม่เคยมีเรื่องราวใด
ก็อย่างที่บอกนางเลี้ยงหมาสิบตัวนางก็ท้าอีกนะครับ
ว่าถ้าใครหรือใครก็แล้วแต่ที่ปล่อยข่าว
ก็ตอนเป็นข่าวนี่แหละ นี่มันหมู่บ้านนะคะไม่ใช่ สุขา ส่วนตัวถามว่า นางก็ตอบเคลียร์หมดนะคนก็ต้องอยากจะรู้อีกว่ารู้จักปุ๊กกี้ไหมนะ ส่วนตัว นะฮะถ้าเป็นนักข่าวถามแต่นางไม่ไม่ไม่ต้องให้ใครถามนางบอกไม่ต้อง มาหวังเลย ส่วนตัวอืม อืมอืม อ่า เออ อ่าอ่าอ่า อืม
คุณทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งไปตกอยู่ในข่าวแย่แบบนี้ไม่สงสารเห็นใจกันบ้าง
หรอคะ โยเป็นนักกีฬานะคะ ถามว่าผลกระทบที่นางจะได้คืออะไรวันนี้นางเป็นนักวิ่ง ใช่ครับผม ฮะ
มีสปอนเซอร์ นางมีสปอนเซอร์นะฮะ
แล้วที่สำคัญนางวันนี้นางหยุดเดินแบบไปด้วยนะ
นางเอาดีเอาจริงเอาจังเรื่องไตรกีฬา ไปแข่งขันต่างประเทศ
ต่างประเทศนะฮะแล้วก็ที่จริงนางสร้างชื่อเสียดีให้กับบ้านเราขนาดนี้

แต่วันนี้ต้องมานั่งรับโทรศัพท์ทั้งวันเกี่ยวกับเรื่องต่ำตมมาก
ถ้าข้อมูลที่ได้มาคือแบบนี้บอกเลยคงจับไม่ได้หรอกค่ะ
คนชั่วเนี่ยขอร้อง
คุณหันมาทางผมทำไมคุณชั่วเนี่ยคุณหันไปทางอื่นสิ
คุณพูดคนชั่วปุ๊บคุณหันมาทางผมเลยแล้ว ชั่วชั่วดังด้วย ใช่ใช่หันไปข้างหน้านะ ครับผม

ข่าวร้องข่าวแบบนี้อย่าเอาโยไปเกี่ยวข้อง
นางแบบในข่าวจะเป็นใครไม่ทราบ

ไม่ใช่โยยศวดีหัสดีวิจิตร

คนรักกีฬาไม่มั่วยาเสพติดนะคะ
อ่านแล้วขอพิจารณาดูด้วยว่าสิ่งที่คุณเห็นมันเป็นไปได้ไหม
ส่วนเรื่องงานไม่มีผลกระทบค่ะสปอนเซอร์รู้ตัวตนของโยยศวดีดี
แล้วนางก็พร้อมที่จะตรวจเลือดเช็คสุขภาพตลอด
หลังจากนี้ถ้ามีการโยงถึงโยมาอีก นางจะขอดำเนินคดีตามกฎหมาย
และครั้งนี้การลงโซเชียลทั้งหมดของนางเป็นการเตือนแล้วนะครับ
ว่าถ้าสมมุติการนำเสนอว่าเอาชื่อนางไปเกี่ยวข้องเป็นนางแบบยอยักษ
ที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นางเตือนครั้งสุดท้าย
อย่าพูดกันสนุกปากบนความทุกข์ของคนอื่น

ก็คือว่าจริงแล้วเนี่ยก็คือทางทางเจ้าที่ตำรวจเขากำลังขยายผลอยู่ นะครับผม อ่า
สืบหาว่ามันมีความเกี่ยวยงกับการค้ายาเสพติด

หรือว่ามีอาการโอนเงินในเรื่องของอื่น

แต่เราอย่าลืมนะว่าที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมา

ตามตามผับตามบาร์ต่างจังหวัด
มันกลายเป็นเอาศิลปินเก่าไปยุคเก้าสิบกลับมาร้อง

เราทำพิธีกรกันเราก็มีกรุ๊ปไลน์ของแต่ละรายการ

ถูกต้องนะครับผมตรงนี้นะฮะ

สำหรับคุณโย แล้วอะไรเมื่อกี้คุณบอกอะไรไปถามยามมือเลย

ราอยู่บ้างก็เลยมีการไปพาดเชื่อมโยงใส่เขา
คือวันนี้คือความจริงแล้วเขาบอกสรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลน่ะ

แต่หมายถึงว่านักข่าวมาโบข่าวกันเอง
ที่แบบติดตามมาสองสามวันนี่คือตำรวจไม่รู้เรื่องเป็นใครบ้าง คือโหมโหนกันไปมากันเองถูก แม้กระทั่งเมื่อวาน

คุณเป็นยังไงบ้างอะตัวคุณหนุ่มเชิญค่ะ

ภายในหนึ่งวันคนคนหนึ่งโดนอะไรบ้างคุณถาม

ดาราที่แบบเข้าข่ายที่คนเดากันเนี่ยมีผลต่อการออนแอร์ของดาราอีกหลายคนที่ถ่ายไว้แล้ว
ลูกค้าเริ่มโทรหาอันนี้ที่ที่ ลูกค้าเริ่มโทรหาว่าเช็คกันหรือยังใช่
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอพักก่อนขอหยุดคนนี้ไว้ก่อน

แต่ว่าวันนี้กำลังติดต่อติดต่อมาเสร็จตอนเช้า

วันนี้อยากจะบอกกับสังคมว่ายังไงเพราะสังคมก็จับตามองแต่ณวันนี้อย่างที่เราบอกกันว่าตำรวจเขาไม่ได้ยังไม่ได้รู้ปปสไม่มีการเรียกอะไรทั้งสิ้นบอกที่เอาบอกไป
ถูกต้อง เมื่อวานนี้โอ้โหข่าวแบบที่เขียนกันมา
ก็คือปปศเตรียมเรียกแล้วเที่ยงนี้บ่ายโมงคุณล่ะ บอกไป บอกเลยว่าตรงนี้
แล้วก็ไม่เคยโอนเงินแล้วก็ไม่ได้รู้จักบ้าน
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกในรายการข่าวใส่ไข่
ซึ่งมันมีผลกระทบจริงแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบต่องานของชาว
แล้วก็ที่บ้านแม่แล้วก็พวกญาติญาตินู่น
เขาก็จะไม่เข้าใจเขาก็ยังตกใจอยู่
แล้วเขาก็เขาอยากรู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง
เพราะเราก็บอกแล้วว่าจริงแล้วเรารู้อยู่แล้วมันเป็นอะไร
เพราะว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แก่ใจว่าไม่ได้ทำ
ก็เลยบอกที่บ้านบอกว่าสบายใจได้ไม่ต้องห่วง
ผมไม่ได้ทำอะไรเพราะฉะนั้นแล้วหมาม้าสบายใจ

อะไรอย่างนี้นะ เพราะเขาเป็นห่วงมากไงตรงนี้
ที่สำคัญที่สุดงานการของเขาเนี่ยดูดิแคนเซิลไปสี่งาน

พี่หนุ่มไม่ต้องมาแล้วกันค่ะ ให้พี่เชาแทนสักสี่คิว ทำไมฮะมาเหอะ
ไม่ไหวฮะสี่คิวพวกสามข่าวเลยฮะ
ทำกับม้า ทำกับม้า ทำกับม้า ข่าวหนึ่งข่าวสองข่าวสาม อะไรนะฮะ ง่วงฮะ ครับผมนะ
มาถึงเรื่องราวกับหัวหน้าวินอุดมศุกร์นะครับผม
ยอมมอบตัวตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ
หัวหน้าวินอุดมศุกร์หนึ่งทนโดนตามล่าไม่ไหวครับคุณผู้ชม

รับจ้างอุดมศุกร์หนึ่งนะครับยกพวกตีกลุ่มวินรถจักรยานยนต์นะครับ
อุดมศุกร์รุ่งเรืองบริเวณซอยอุดมศุกร์นะครับ

แขวงบางนานะครับและเขตบางนากรทม.
จนทำให้มีนายวีรวัตรพึ่งครุฑนะครับ
พนักงานรับส่งพัสดุถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งนาย

โดยเหตุเกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะฮะ

พื้นที่รับผิดชอบรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับเจ็ดราย

เหลืออีกหนึ่งคนนะก็คือนายประมุกวิเชียนดิหลกกุลนะครับ
เป็นหัวหน้าวินจักรยานยนต์อุดมศุกร์
ที่อยู่ระหว่างการหลบหนีนั่นเอง
ความคืบหน้าล่าสุดครับที่สนบางนารายงาน
ข่าวแจ้งว่านายประมุกนะครับผมได้เดินทาง
เข้ามอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยขณะนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบปากคำแล้วก็จัดทำบันทึกจับกลุ่ม
นอกจากนี้มีรายงานข่าวอีกว่า

เข้าห้องควบคุมผู้ต้องหาของสนบางนานะครับ
นายประมุกมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
และที่สำคัญคือขณะนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงเหตุวินรถจักรยานยนต์รับจ้างยกพวกทะเลาะวิวาสดังกล่าว
ที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดระเบียบวินรถจักรยานยนต์มาโดยตลอดนะครับ
แต่เหตุที่เกิดขึ้นมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเสียมากกว่า
ซึ่งในส่วนของตำรวจเนี่ยได้สั่งการให้ติดตาม
จับกลุ่มผู้ร้ายที่ก่อเหตุให้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนกรณีที่มีการอ้างว่าจะส่งบัญชีสวยให้บุคคลมีสี
หรือผู้มีอิทธิพลนั้นจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ทางด้านพลตำรวจโทสุธิพงศ์นะครับ
ผู้ผู้บัญชาการนะฮะนครบาลกล่าวว่าเบื้องต้นมีคำสั่งให้
พลตำรวจโทนะครับอนุรักษ์อิ่มละเอียด
รองผู้กำกับการจราจรสนบางนามาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
เนื่องจากบกพร่องในเรื่องการจัดระเบียบวินรถจักรยานยนต์
รับจ้างปล่อยให้มีการทะเลาะวิวาดกันจนมีผู้เสียชีวิตนั่นเอง
ครับก็คือคุณผู้ชมลองดูดีนะฮะเราจะเห็นภาพ
คนเสื้อแดงนี่คือวันชัย วันชัยหรือชื่อเล่นว่าชื่อไอ้อ้ำ อืม
วันชัยเนี่ยนะครับเป็นคนสนิทของประมุกประมุกก็คือหัวหน้าวินของทางซอย
เป็นคนคุมวินเป็นหัวหน้าวินเลยของซอยอุดมศุกร์หนึ่ง ครับผม
พอไปถึงเสร็จปุ๊บวันชัยเขาก็นั่งลงแล้วก็ยิงเห็นไหมฮะ
เขายิงเข้าไปในซอยซอยนั้นเขาเรียกว่าซอยรุ่งเรืองคุณผู้ชมฮะ
ในซอยนั้นน่ะจะเป็นซอยที่กลุ่มมอเตอร์ไซค์หน้าธนาคารที่เขาถูกลุมตีเนี่ย
เขาถอยล่นเข้าไปอยู่ในซอยนี้เนี่ยนะฮะประมุกถือกระเป๋าใบหนึ่งมา
ในนี้น่าจะมีอาวุธปืนอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อคืนก่อนนะฮะ
นายวัญชัยเนี่ยไปมอบตัวนะครับกับทางที่ตำรวจมาแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นถูกนายประมุกซึ่งเป็นหัวหน้าวินเนี่ยนะฮะ
มีคนสั่งให้ยิง หลังจากนั้นนายประมุขถึงได้มามอบตัวเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ
คือมาเนี่ยก็ในสภาพที่เรียกว่าเดินขากระเพกมา
นายประมุขเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าจริงๆแล้วที่บ้านใน สมัยก่อนในอดีตเนี่ย เขาทำบ่อน นะฮะ อ่า เขาทำบ่อน อืมเออ อ๋อเห รอ ครับ อ่า อ๋ อ
แล้วก็ปรากฏว่าหลังเนี่ยเขาเลิกไปแล้ว นะ ฮะ
เขาก็พยายามจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลอะไรทั้งสิ้น
แต่เหตุที่มันเกิดเนี่ยเพราะว่าไอ้วินมอเตอร์ไซค์เถื่อนนั้นน่ะนะฮะ
ที่อยู่หน้าธนาคารเนี่ยที่มีอยู่หกสิบ หกสิบ หกสิบคันเจ็ดสิบคันเนี่ยนะฮะ
คือเป็นวินเถื่อนแล้วเหมือนกับไปแย่งที่ทำมาหากินเขา

แต่ไอ้มุมของทางด้านฝั่งมอเตอร์ไซค์ที่ถูกไล่ตีนั่นน่ะ

จริงแล้วประมุกเนี่ยต้องการจะไปยึดวินเขา
แล้วก็จะไปเก็บหัวคิวคันละ สามพันห้าร้อย บาท
คือทุกคนต้องจ่าย ทุกคนต้องจ่ายทีนี้ไอ้ฝั่งที่เขาต้องถูกเรียกเก็บเงินเขาก็ไม่ยอม

เพราะเขามองว่ามันเป็นวินพี่น้องเขาคือแบบใครไม่มีเงินก็มาขี่กันตรงนี้

แต่ว่าคือผิดยอมรับว่าผิดคือไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเป็นวินที่ถูกต้อง
คือจะต้องไปซื้อเสื้อวินเนี่ยแหละปกติถูกต้องไหมล่ะ
เมื่อมันเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บคนก็เอามาให้เราทำให้เรารู้เลยนะว่า
ค่าเสื้อวินหนึ่งตัวแพงมากเลยนะ
ถ้าแบบที่แบบพีคเป็นแสนเลยนะมด
จริง ก็คิดดูแล้วกันสมมุติว่าถ้าเกิดว่า
ถ้าเป็นจริงนะฮะอย่างที่ทางวินหน้าธนาคารที่ถูกไล่ตีเนี่ยเขากล่าวอ้างนะ
ลองคิดดูว่าวินเขามีประมาณหกสิบคนเอาหัวละ สามพันห้าร้อย คูณหกสิบครับ
คุณคิดดูก็เป็นเท่าไหร่เป็น แสน ต่อเดือน เจ็ดแสน แสน
เดือนต่อเดือน แล้วมีสิทธิ์อะไรไปเก็บเขาเขาหาเช้ากินค่ำกันอะ
อันนี้คือในมุมนั้นไงคือเขาบอกว่า คือทางฝั่งของประมุขเขาก็บอกว่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นจริงแล้วเนี่ยคือของเขาเนี่ยเป็นวินถูกต้อง
มีประมาณสองร้อยคัน อ่าแต่ทีเนี้ยไอ้การที่เขามาไล่วินเนี้ย ครับ
เพราะวินนี้ ไม่ ถูกต้องแล้วก็ ยังไปรับคนแถวนั้นน่ะ ไม่ถูก ต้องอืม
มันคือเหมือนกับเสียโอกาสของเขา ทางแม่ของของประมุกเขาชื่อเจ๊เป้า
เขาก็บอกมาบอกว่ามันเหมือนมีข้าวอยู่จานหนึ่งอะ แล้วคือในทีมของลูกเขาเนี่ย อืม
คือถูกต้องต้องกินแบบถูกต้องกันแต่ปรากฏว่ามันมีวินอื่น
ซึ่งไม่ถูกต้องมาแย่งข้าวอันนี้กินมันก็ไม่ถูกไงเขามองแบบนั้น
แต่ทีนี้ไอ้ฝั่งมุมที่วินวินที่ถูกไล่ตีเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหขนาดมีสองร้อยคันอะ
คนรอวินอะยังต่อแถวไปนู่น เออ คนเยอะ แต่จะอุดมสุขมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆอันนี้เราพูดเราพูดกันตรงๆเราอยู่แถวๆนั้นมาตลอด
เราอยู่แถวสุขุมวิทเราทำงานแถวสุขุมวิทพี่จะเชื่อไหมว่าโดยเฉพาะอโศกอะ
เท่าไหร่ก็ไม่พอ มันเป็นอะไรที่เท่าไหร่โดยเฉพาะวันนี้ใน กรุงเทพมหานครใช่ คนมันเยอะ มาก
ถ้าสมมุติจะพูดอย่างนั้นเราก็ต้องคิดคิดคิดดีนะมอเตอร์ไซค์ไม่มีวันไม่มีวันพอ
ใช่เพราะมันคนคนในซอยอุดมสุขเยอะจริง แล้วมันเยอะกว่าอโศกอีก
เพราะแถวนั้นเป็นที่พักอยู่ด้วยถูกต้องไหม ตรงสุขุมวิทคุณไม่มีทางพอ ใช่
ดูจากปริมาณรถจักรยานยนต์ก็น่าจะทราบแล้วล่ะว่ามันโอ้โหหลายสิบคันเป็นร้อยคันเลย
ถูกต้อง นะฮะ จ่ายได้แบบตัวละแสนสองแสนแต่ว่ารายได้ต้องเยอะมาก ถูกต้องนะครับ
คือมันก็ เอาไว้เลียก็คือเขาก็ทำมาหากินสุจริตอะเนาะ บางทีมันก็การเก็บสวยเก็บอะไรอย่างงี้มันก็ นะฮะอืม
อันนี้พูดในแง่อีกมุมหนึ่งนะ เข้าใจ เอ้าพักกันก่อนช่วงหน้า เป่าปีเรียกงู นะครับผม เป็นไงฮะ
ไม่ได้เป่าเองนะเปิดแอป นะ เดี๋ยวดูงูออกมาหรือเปล่า เฮ้ย เอาไปใช้ที่บ้านครับผมช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
เอาละ หนึ่งคลิปเป็นแขกเป่าปี่เรียก งูคุณที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอด ไปไหนฮะนี่ ครับผม
ได้รับแจ้งจากนายนิรันดร์เปรมสิรินะฮะ นิติกรปฏิบัติการเทศบาลตำบลไร่เก่า นี่นี่นี่นี่รูปนี้
ว่ามีงูเลื้อยเข้าไปแอบอยู่ในกระโปรงรถยนต์ นะฮะซึ่งจอดอยู่ที่ลานจอดรถ ใช่

สำนักงานเทศบาลตำบลไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีริขันธ์เนี่ยนะฮะ
จึงได้จัดกำลังแล้วก็เจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์จับงู ออกไป เมื่อทีมจับงูไปถึงพบรถยนต์
ส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะ อะไรนะ ข่าวอะขึ้นขึ้นค้างภาพพี่เชานั้น ครับผม นะฮะส่วนบุคคลเลขทะเบียนหน่อยไหม
ได้สิ สองสี่สามสามประจวบคีริขันธ์นะเจ้าของรถก็ยืนรออยู่ใกล้ๆกับรถยนต์ดังกล่าว
เนื่องจากมันมีงูอยู่เนาะคุณนิรันดร์เล่าให้ฟังว่าเพื่อนพนักงานเทศบาลเดินเนี่ยนะฮะเดินมาผ่าน
เห็นนาทีงูเนี่ยกำลังเลื้อยเข้าไปในฝากระโปรงรถยนต์ของตัวเองนะฮะแต่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
ประมาณนิ้วมือ ในตอนแรกก็ได้ช่วยกันพยายามจะจับก่อนแต่จับไม่ได้ ปรากฏว่า ครับผม ฮะ
งูตัวดังกล่าวเนี่ยได้เลื้อยไปในห้องเครื่องหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจากนั้นอาสาสมัคร
กู้ภัยเนี่ยจึงได้ถอดเฟรมรถด้านข้างเนี่ยส่องไฟฉายซอกแบบว่าเออซอกเออ นะฮะหนุ่มฮะ
อ่านข่าวอยู่นะฮะ เดี๋ยวของฉันขึ้นนะฮะ มันละฮะ นะ ครับผม ของอะไรฮะ อ๋อนึกว่างูฮะ
เพื่อนพนักงานเทศบาลตำบลเออเขาบอกเกิดปิ๊งไอเดียไอเดียหนึ่งจะจับงูแล้วทำยังไงกันดิ
พื่อเปิดคลิปแหกเป่าเคยเห็นใช่ไหม ที่ แหกเป่าแล้วงูมันจะเลื้อยออกมา เขาก็คิดได้เนาะ อ่า เคย ถูก เออ เออ
เขาบอกเอาวะจะจับงูยังไงดีลองใช้วิธีในการเห็นแขกเป่าปีแล้วงูขึ้น
แบบที่เคยเห็นในภาพยนตร์โดยเปิดเสียงปี่ให้ฟังปุ๊บแล้วก็ยื่นมือถือได้เข้าไปในฝากระโปรง
หวังช่วยเพื่อนเรียกงูออกมาตามเสียงเป่าปีแบบในคลิปดังกล่าว
คุณฮะจากเรื่องเครียดกลายเป็นเรื่องหัวเราะเลย เจ้าหน้าที่เนี่ยเคร่งเครียด

โหยเราก็นึกว่าใช้ได้ งูไม่โผล่มาสักตัว
โถไม่คุณเอ้ย มันหนีไปก่อนแล้ว ผิดเพลงคุณแม่ต้องเป็นเปิดเพลงที่มีงูออกมา
นี่นะครับมดดำเลื้อยเลยฮะตอนนี้ครับผม
สรุปหาเท่าไหร่เรียกเรียกมาฟรีด้วยนะ

ครับผมตรงนี้ นะครับ อุ้ยขอบคุณมากครับนะฮะ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วย นะครับผม โอ้ ใจพี่เชาเยอะมาก อ่าเนี่ยเฮียเชาสู้ๆบอกเป็นกำลังใจให้นะเฮีย

ช่องอะไรไม่รู้เอารูปคุณขึ้นนานนานนะ
ดาราแลนด์ฮะ ครับครับ ใช่ฮะ เหรอดาราแลนด์เหรอ เอ๊ะช่องคุณไม่ใช่เหรอ ทำไมเอารูปคุณขึ้นนานนาน

จำหน้าไม่ได้ก็เลยขึ้นนาน ไม่เอาลงเลย เอาลงได้แล้ว

พอกันหมดเป็นอะไรโลกปั่นเหรอ

ยังไม่พอต่อจะต่อด้วยคลิปของคุณปุ๊กกี้

เนี่ยเพราะนำเสนอข่าวกันนี่แหละฮะนะครับ
มาถึงเรื่องราวของนักศึกษาวิชาทหารบ้างดีกว่า
เรียนรอดอตอนนี้ไม่ต้องตัดผมทรงนักเรียนแล้วนะ

ไม่ต้องเกลียนแล้วเพราะล่าสุดรอดอไว้รองทรงสูงได้นะจ๊ะ
พลตำรวจโทนะฮะประการปฐวนิชนะครับ
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ

การเรียนของนักศึกษาวิชาทหารนะครับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงห้าใหม่หมดเลย ที่จะใช้ในการเรียนการฝึกรอดอ
ทั้ง สามจุดหนึ่ง แสนคนทั่วประเทศ โดยใช้ระบบนักเรียนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ Active Learning นั่นเอง ให้นักศึกษาอ่านักศึกษาวิชาทหารเนี่ยและครูฝึกมีส่วน
ร่วมรวมทั้งปรับการเรียนให้มีความทันสมัยแต่ยังคงเน้น
การมีระเบียบวินัยความเป็นผู้นำมีจิตอาสาความจงรัก
ภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และที่สำคัญก็คือ
จะมีการพักผ่อนและทดลองให้นักศึกษาวิชาทหารเนี่ยไว้
ผมรองทรงสูงครับเพื่อความเหมาะสมเนื่องจากนักศึกษาวิชา
ทหารไม่ได้เป็นทหารประจำการจากเดิมที่เคยตัดผมเกลียน
ข้างขาวโดยนักศึกษาชายชั้นปีที่หนึ่งถึงสามไว้ผมรองทรง
สูงผมยาวด้านหน้าได้ไม่เกินห้าเซนติเมตรส่วนนักศึกษา
วิชาทหารนะครับผมชายชั้นปีที่สี่ถึงห้าผมยาวด้านหน้า
ได้ไม่เกินเจ็ดเซนติเมตรเลยทีเดียวเริ่มปีการศึกษา
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเดือนกรกฎาคมนี้ จากนั้นก็จะ
มีการประเมินผลแล้วก็ความพึงพอใจของนักศึกษาวิชาทหาร
และผู้ปกครองต่อไปครับ ครับผมเนี่ยนะฮะก็มาจากทาง ตอนผม
ของคุณวาสนานาน่วม ถ้าใครแบบไว้ผมรองทรงสูงมาได้
นี่เท่มาก ตอนนี้ได้เท่กันหมดแล้ว นักเรียนก็ไม่ต้องตัดทรง
นักเรียนแล้วใช่ไหมตอนนี้ส่วนใหญ่นักเรียน นักเรียนยังนักเรียนอยู่ นักเรียนไม่รู้
นักเรียนไปส่งนักเรียนไม่รู้ ไม่ต้องแล้ว นักเรียน
ให้เป็นรองทรงแล้วกระทรวงศึกษาธิการก็ให้
มาบอกตั้ง บางโรงเรียน บางโรงเรียนก็เฮียบบางโรงเรียนก็ยัง
เป็นทรงนักเรียนเพราะเขาก็จะให้ตามกฎโรงเรียนอีกทีนึง
เพราะฉะนั้นคือคำว่าทรงผมรอดอก็จะหายไปเลยนะ ใช่
เด็กมันก็อยากเดี๋ยวนี้เด็กมันหลองแต่ ผมทรงรอดอผมทรง
ดอ เพลงของพี่ อย่างของของแองจี้ข้างหน้านี่เจ็ดเซนหรือหรือว่า
ค่ะเจ็ดเซนค่ะ ใช่ ก็คือ นี่เจ็ดเซนใช่ไหมฮะ ก็คือ
อันนี้ประมาณรองทรงสูง อันนี้คือปีสี่ปีห้าก็จะไว้
อย่างนี้ก็คือข้างหน้าได้ อันนี้ตัดที่ร้านหรือตัดที่เขียงฮะ
ร้านร้านร้าน สวย อยากเป็นตุ้นหัวโปก นึกว่าส่งแล้วบางตอนสับ
เจ อีบ้า ทักรุ่นพี่ ใจเจก็จะจิกไง แรดอย่างเงี้ยชอบด่าแรดแล้วก็อุ้ยเจ๊ว่าหนูเลยค่ะ อีบ้า อีบ้า ไปดูเรื่องนี้ดีกว่า คือหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยเสีย เรื่องอะไรครับพี่หนุ่ม
ปรากฏเขา มาฮะแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่เป็นเร้นลับอีก เขาบอกตายไปนั่นไง
มีรูปผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ที่กระจกแบบนี้ เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริงนะฮะ
คือจากกรณีที่นายบุญหลงนะครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเขาเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในตะบนคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านของลูกสาวตนเอง หลังจากที่ภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ครับ
กับลูกสาวนั้นมาเข้าฝันนะฮะตัวเองก็เลยเดินทางมาหา
ปรากฏว่าเมื่อเดินทางมาถึงครับพบว่าบ้านนั้นมีย่าเนี่ยรกร้างนะครับ
ก่อนที่จะไปพบลูกสาวคือนางทิพาพักอายุ สี่สิบหก ปี
เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำชั้น ล่างหกเดือน ที่บอกว่าเสียมานานแล้ว หกเดือน
ตายมาหกเดือนแล้วอะ จากการชนสูตรของแพทย์นะครับ
พบว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะฮะแล้วก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็การถูกทำร้ายนะครับกระทั่งสื่อมวลชนได้มีการถ่ายภาพที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าไปพบว่าจากการถ่ายภาพหน้าบ้านนะฮะไปเห็นภาพผู้หญิงเนี่ยติดอยู่ที่กระจก
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกไปนะครับว่าน่าจะเป็นวิญญาณของนางทิพาพักษ์หรือเปล่า
อืม ฮะ ไม่ใช่ ล่าสุดเลยนะฮะทีม ข่าวเนี่ยเข้าไปพิสูจน์ที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ
ก็พบว่าภาพนั้นที่เป็นเหมือนผู้หญิงสาวยืนอยู่หน้ากระจกนั่นนะครับ
มันเป็นภาพสติ๊กเกอร์ของนางแบบ ทรงผมที่ผู้ตายเนี่ยติดไว้ที่กระจก ใช่
เพราะผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้นะฮะเขาประกอบอาชีพเป็นช่างเสริมสวย
โดยใช้บ้านชั้นหนึ่งของเธอเนี่ยแหละครับประกอบกิจการโดยบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านของสามีนะครับ ครับ
นางจุกนะฮะอายุ หกสิบสอง ปีเป็นเพื่อนบ้านนะครับ บอกว่าตนเองเนี่ยเพิ่งมาเช่าบ้านหลังติดกับบ้านผู้เสียชีวิตได้ปีกว่า
หลังจากมาอยู่ไม่ค่อยมีโอกาสเจอผู้เสียชีวิตนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่มีใครไปยุ่งกับบ้านหลังนี้ เพราะผู้เสียชีวิตเองเนี่ยมีอาการทางประสาทนะครับครับอืม
มักจะปาขวดมาข้างบ้านบ้างนะฮะหรือว่าจะโวยวายบ้างเป็นเรื่องราวขึ้นโรงพักก็มีนะฮะส่วนแฟนของผู้เสียชีวิตนั้นเป็นทหารนำบุตรชายนั้นย้ายไปอยู่ที่อื่นนานแล้วเพราะกลัวว่าผู้เสียชีวิตนั้นจะทำร้ายลูกของตนเองนะครับ ครับ
ส่วนเรื่องที่ได้กลิ่นนั้นได้กลิ่นมานานแล้วนะฮะเพราะว่ากำแพงบ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ย อยู่ติดกับบ้านของตนเอง คือ บ้านของของคุณยายเนี่ยนะฮะคือครัว ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตในห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำนะติดกับครัว กลิ่น มันก็ออกมานะฮะ คือตอนแรก ก็เธอก็สงสติดกัน โอ้หกเดือน น่ะ ฮะ อ่า โอ้โหกลิ่นก็ออกมา ได้ หกเดือนัยว่าเอ๊ะหนูเนี่ยตายหรือเปล่านะครับ เพราะผู้เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่บ้านบ้างไม่อยู่บ้านบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะของเพื่อนบ้านใกล้เคียง ก็ ครับ ฮะ
นะฮะส่วนเช้าวันนี้ก็ยังไม่พบญาติก็มาทำความสะอาดคาดว่าผู้เสียชีวิตคงจะไปติด

แปลกมากนะเสียชีวิตหกเดือนไม่มีคนมาทัก
หรือว่าไม่มีแบบญาติมา หาตัวว่าหาย ไม่

แล้วก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยฝัน

แล้วก็เห็นว่ามาพร้อมกับลูกของตนเอง

ทำไมลูกไม่เห็นมาหาเลยหายไปนานแล้ว

พอแกเติมร้อยหนึ่งได้แกก็ขี่รถเครื่องมาหาลูกสาวแก

ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยตัดโซ่เข้าไป

เจอลูกสาวตายอยู่ในห้องน้ำแห้งแล้ว
โห เนี่ยฮะ หกเดือนแล้วอะเนาะ
เดือนหกเดือนแล้วนะฮะ
คือแกก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้จะยังไง

ก็น่าจะหัวใจล้มเหลวหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่านอนเสียชีวิตเพราะไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด
ครับผม เพราะว่าแต่หกเดือนก็อย่างที่บอกข้างบ้านก็แอบต้องต้องเป็นเราเราก็ช็อกเนาะ
แต่ข้างบ้านก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นกลิ่นหนูตาย
คือครัวเนี่ยครัวของบ้านป้าเนี่ยอยู่ชนกับห้องน้ำเลย

ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ต่อไปจะทำอาหารยังไงป้าน่ะ อ่า

บ้าแล้วหกเดือน หกเดือนวิญญาณไม่เฮียนเลยเนาะ หกเดือน เออหกเจ็ด

เพราะสื่อกับใครเพราะสื่อคนใกล้ชิดที่สุด แม่ใช่ไหม แต่ว่าแต่ว่าสามีสามีเขากับลูกเขาก็

เล่าไปนั่นแหละมีอาการทางจิตแล้วชอบโวยวายทั้งหมู่บ้านไม่ไม่เขาไม่ ไม่อยากยุ่งเลยเพราะวันที่ ไม่อยากยุ่ง
เขาชอบแบบอารมณ์รุนแรงชอบเครื่องของใส่ข้างบ้านอะไรอย่างนี้ ด้วย กระจงกระจก แตกหมดคือ อารมณ์แบบว่ารุนแรงก็เลยไม่มีใครสนใจก็เลยคิดว่าเห็นสามี อ๋อ อารมณ์ อ๋อ อารมณ์กระจกกระจกแตกหมดอะมา อืม
กับลูกไปแล้วคิดว่าสามีมารับออกไปแล้ว
ไปรักษาหรืออะไรคนคิดว่าอย่างนี้มาตลอด

เอ้าพักสักครู่ช่วงหน้านะฮะ

ไปแล้ววันนี้ก็ได้นำอัฐิของน้องน้ำตาลเนี่ยมาเรียงเป็นรูปเป็นร่าง
จากนั้นก็มีการทำพิธีทางศาสนา
โดยวางเหรียญโปรยดอกไม้นิมนต์พระพิสุ
สงฆ์เจ็ดรูปเนี่ยมาทำบังสกุล นะฮะ

มีแต่ความสุขสมบูรณ์ทุกพบทุกชาติตลอดไป

หลังจากเก็บอัฐิน้องน้ำตาลแล้วก็จะมีการดำเนินการคือได้

หลังจากนั้นก็จะเก็บชิ้นส่วนของน้องไว้บางส่วน

เพราะน้องชอบทะเลที่หัวหินนะฮะ

น้องน้ำทิพย์ก็คือเป็นน้องคนเล็กของน้ำตาลเนี่ยนะฮะ

เพราะน้ำทิพย์เนี่ยอีกสามเดือนถึงจะกลับ
แล้วเราก็ทำพิธีกันเล็กอีกรอบนึง

เพราะเราอยากให้ความสำคัญกับคนที่ยังอยู่

แล้วหลังจากที่เผาน้ำตาลไปแล้วน้ำทิพย์ก็ได้โทรมาคุยกับพี่สาว

สิ่งแรกที่ทำให้กับน้ำตาลก็ถ้ากลับมาเมืองไทย
คือจะทำบุญอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับน้ำตาล

เอ้าไปเรื่องต่อไปคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องของการดูแลผิวหน้ากันบ้างนะครับ

ฟื้นฟูแล้วก็บำรุงแล้วก็แก้ปัญหาผิวหน้าของตนเองให้ตรงจุด
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ คือเรียกว่าใครที่กำลังมีปัญหา ครับ
เรื่องหน้ามันรูขุมขนกว้างแต่งหน้าไม่ติดมีริ้วรอยก่อนวัย
รวมถึงผิวหน้านั้นหมองคล้ำนะฮะฟังดีๆครับ ครับ วันนี้เรามี
ซับมันเบลอผิวและช่วยกระชับรูขุมขนนะครับ ตัวนี้เนี่ย
เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยมากๆครับคุณผู้ชมใครที่สภาพ
ผิวหน้ามันรูขุมขนกว้างเนี่ยใช้เลยครับทาปุ๊บผิวดูเรียบ
เนียนปั๊บช่วยเบอร์รูขุมขนได้ดีเลยทีเดียว
อันนี้แหละจะเด็ดจริงแองจี้ผิวหล่อนช่วงนี้หมองคำหล่อนต้องหยอด
จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยนเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้า
ด้วยอนุพันธ์จากวิตามินซีทำให้ช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะฮะ
และความหมองคล้ำบนใบหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติ
ครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเซรั่มตัวสุดท้ายที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลอง
ตัวนี้เนี่ยช่วยฟื้นฟูผิวอ่อนล้าแล้วก็ร่วงโรยให้กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่ง
จึงช่วยเติมความชุ่มชื่นนะฮะบนชั้นผิวให้ดูอิ่มน้ำแล้วก็ดูกระชับอยู่เสมอ
สามสูตรนี้มี สอง ขนาดให้เลือกด้วยกันนะฮะขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท
Hey Street Beauty Lazada Shopee และขนาดพกพา แปด มิลลิลิตรเนี่ยราคาเพียง สามสิบเก้า บาท ครับ
โอ้ถูกมาก สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ ใช่แล้วไปได้เลยครับ

ของน้องวีจินะฮะก็เรียกว่าอบอุ่นทีเดียว เออเรียกว่าคุณติ๊ก ครับผม
บิ๊กบาเชอร์นะฮะคุณแม่ป้ายแดงหายเหนื่อยไปได้เยอะนะครับ
เพราะสามีกับคุณสอนแบบคุณสอนรามเทพิทักษ์เนี่ย
คอยช่วยแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงลูกเป็นคุณพ่อมือใหม่นะฮะ
ที่มีตั้งแต่มีลูกตั้งแต่มีลูกเนี่ยนะดูอบอุ่นน่ารักมากกว่าเดิมนะครับ
ซึ่งแฟนส่วนใหญ่เนี่ยก็ดีใจไปด้วยนะครับ
ในที่สุดก็เห็นโมเมนต์นี้ของสอนรามสักทีนะครับล่าสุดนะฮะ
ครอบครัวเทพิทักษ์พากันไปเที่ยวพร้อมหน้าเลยพ่อแม่ลูก
อายุได้สองเดือนเสร็จเท่านั้นเอง ครับผม
เนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีรอยยิ้มกันไปนะฮะ
สอนคือหลายคนก็สงสัยว่าทำไมสอนรามถึงบินไป
ต่างประเทศเนี่ยนะฮะก็คือมีล่าสุดเลย
ซึ่งมันประจวบประเหมาะตรงเหมือนกับคนก็แบบว่าไปเอาอักษรโยงอักษรย่อไปไปโยงใส่เขาอีกว่า
แล้วปรากฏว่าวันนั้นคืนนั้นคุณสอนรามบินไปเลย
คนก็เลยตั้งข้อสงสัยคือคนไทยอะเนาะ
แล้วก็ทุกคนก็เลยตั้งข้อสงสัยกันเยอะเขาว่ายังไง
คืออย่างนี้ฮะคือคุณสอนรามเขาได้มีการโพสต์คลิปนะฮะ
บอกว่าคุณย่ากับหลานคุณย่ากับหลานสาวบอกว่าเนี่ย
คุณย่ามาส่งวิจิไปปารีสครอบครัวเทพิทักษ์นะฮะ
โดยแฟนก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับว่า
น้องวีจิหน้าเหมือนคุณสอนรามจังเลย
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเขาบอกว่ามีชาวเน็ตเนี่ย
ก็มีเข้าไปถามคุณหนุ่มสอนรามเหมือนกัน
ว่า ถามว่าทำไมไปปารีสครับพี่หนุ่ม
หรือมีญาติที่นั่น อ่าคุณสอนรามก็เลยตอบเลยบอกว่า อ่า
มีญาติที่ปารีสครับ พาวีจิมาเยี่ยมครับผม ใช่
ไม่นั้นไม่ไม่ไม่พอนะฮะมีคนเข้าไปถามอีกเข้าไปพิมพ์ถามว่า
หนี ข่าวหรือเปล่า คะ เชื่อใจพี่นะนี่ นี่ ข่าวเหรอ คะเออ อ่าฮะ
คิดว่าพี่เป็นคนดีรักพี่หนุ่มค่ะ
นี่แหละฮะก็คือเรียกว่ามีแฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับ

นี่แหละฮะก็มีข่าวออกมาล่าสุด
นั่นแหละฮะแต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร อย่างนั้น ครับผม
แต่คุณสอนรามก็ตอบมาแล้วว่าที่จริงแล้วญาติอยู่ที่ฝรั่งเศส
ซึ่งตัวส่วนตัวเราเห็นคุณสอนรามมีโชว์ตัวที่ฝรั่งเศสบ่อยนะ

เราจะเห็นนะลองไปไล่ไอจีเก่าของเขาดูอะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏว่ามันอาจจะแบบ ประจวบ เมื่อวานข่าวแรงถูกต้อง ไหมล่ะแล้ว ก็ อืม ฮะ
ไม่หรอกครับแต่ทีนี้ผมบอกอันนี้ไม่ได้แก้ตัวแทนเพื่อนนะ
เรื่องอะไรผมไม่รู้แต่ว่าในมุมกัดกันในพูดพูดของข้อเท็จจริงอะ
คือถ้าเกิดว่าเขาจะหนีข่าวเนี่ยมันคงจะไม่ใช่หรอก
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าการที่จะจองตัวไปฝรั่งเศสมันจองกันเป็นเดือน

มันเขามีการเตรียมตัวกันเยอะคือแล้วเรื่องของปุ๊กกี้เพิ่งเกิดขึ้นสองวันอยู่ดีสอนรามจะซื้อตั๋วแล้ว
ครับ แต่เรื่องอื่นๆเราก็ไม่รู้นะก็ว่ากันไป นะครับผมตรงนี้มาถึงเรื่องราวของหญิงแย้บ้างดีกว่าครับ
เตือนอย่าหลงเชื่อโดนเว็บปลอมลงข่าวสาวน้อยมหัศจรรย์ถูกหวย แปดสิบหก ล้านฮะ
ช่วงนี้คนดังบ้านเราเจอเว็บปลอมเอารูปไปกู่ข่าวเสียหายกันเป็นระยะนะครับ
ล่าสุดเลยเนี่ยหญิงแย้ต้องออกมาโพสต์เคลียร์ชี้แจงไปตามกันนะครับผม
พริตตี้คนดังหญิงแย้ก็ได้โพสต์ไอจีเผยภาพที่มีเว็บปลอมนำรูปของเธอเนี่ย
ไปประกอบข่าวสัมภาษณ์สาวน้อยมหัศจรรย์ถูกหวย แปดสิบหก ล้าน
พร้อมกับความลับของเธอโดยหญิงแย้เผยว่าเป็นไรมาร์กป่ะ
พวกเว็บพวกนี้อย่าไปหลงเชื่อนะคะคนเอารูปแย้ไปใช้ในทางนี้เยอะมาก
ใครเจอช่วยกัน report ด้วยนะคะเอาเป็นว่าแฟนๆรับทราบ
อย่าหลงเชื่อเว็บข่าวปลอมแบบนี้แล้วกันนะครับ
อีกหนึ่งข่าวลำไยหายทองคำ
โก่งโค้งเธอโก้งโค้งโค้ง

นี่ แอนก้นโชว์บิดหมดมอเตอร์ไซค์ เห็นงี้อยากจะซ้อนมอเตอร์ไซค์เหลือเกิน
หันมาแล้วก็บอกว่าเที่ยวไหมคะ ครับผม
นี่ตามตาลุกตาวาวกันจริงๆกับลำไยหายทองคำที่ล่าสุดเนี่ย
เจ้าตัวได้โพสต์รูปอวดมอเตอร์ไซค์สุดเท่ด้วยการขึ้นคล่อม
โค้งโค้ง เลี้ยว ท้าทาย
หลัง โก โห

โก่งโค้งโก่งโค้ง โก่งโค้ง
ผมคนตายครับคนตายป่ะครับนะฮะคน
เหลียวหลังโชว์ท่าบิดแบบถึงใจพร้อมแคปชั่นสุด

สก๊อยร้อยแปดนี่งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับหนุ่มนะฮะ
พากันยกมืออยากซ้อนท้ายกันแบบรัวเลยล่ะ
ถูกต้องโอ้โหเห็นแล้วอยากใส่เกณฑ์หนึ่งเลยฮะ

คุณเช้าอีกต้องอีกข่าวหนึ่งฮะคิมเบอร์รี่ซะหน่อย

เผยความฝันของหมากตระเวนซื้อที่ทำแปลงผักออร์แกนิกครับนะครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงจ่อลุยงานโกอินเตอร์สำหรับนางเอกสาวสวยของเราคิมเบอร์รี่ล่าสุด
เจ้าตัวได้เดินทางไปร่วมชมคอลเลคชั่นใหม่ของแบรนด์เครื่องประดับสุดหรู

ซึ่งเมื่อได้มีโอกาสเจอสาวคิมเบอร์รี่เลยไม่พลาดถามถึงโปรเจกต์นี้
ล่าสุดเนี่ยทริปลอนดอนเป็นยังไงบ้างคะ
คิมก็บอกว่าก็ไปงานคาเทียร่วมอีเวนต์นะครับผม
แล้วก็ไปทำงานอีกชิ้นหนึ่งที่พิเศษก็ฝากดูด้วยนะคะ
เห็นล่าสุดไปทานข้าวกับคุณแอนทองผสมด้วยเป็นคู่เลย
ก็เป็นคนนัดเองอะค่ะเพราะไม่ได้เจอนานแล้วแล้วพี่เขาก็ชอบทานอาหารญี่ปุ่น
ก็เลยนัดทานกันคู่ไหนหวานกว่ากันไม่ได้มีอะไรหวานค่ะจะตีกันมากกว่า
เป็นดินเนอร์แบบพี่น้องคุยเล่นมากกว่าค่ะ
ตอนที่เราไปลอนดอนหมากขับรถไปติดลมจริงหรือเปล่า
เขาก็ชอบพี่แพร่เขาก็ส่งมาให้ขำสมน้ำหน้า
ก็มีก็มีก็ไม่ได้ห่วงเพราะว่าแทบไม่ได้คุยกันเลยตอนไปลอนดอน
ต้องบอกว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องบอกเราก่อนไหมว่าจะไปทำอะไร
เขาแค่บอกว่าจะไปหาที่ปลูกผักครับ
ช่วงนี้เขาบ้าปลูกผักจริงเหรอเขาอยากครับมันคือความฝัน
เขาอยากให้เป็นโปรเจคขึ้นมาส่วนตัวเนี่ยหนูก็เห็นด้วยนะคะ
อยากทานที่เป็นออร์แกนิกจะได้มีแบบมีคิดจะไปทำด้วย
แต่เวลายังไม่ตรงกันก็เดี๋ยวถ้าว่างจะไปดูด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังศึกษาขั้นเริ่มต้นว่าทำยังไงดีเป็นแบบแถบแถบชานเมือง
คลิปหน้าน่าจะมีเวลาก็ไปได้ค่ะ
เอาล่ะนะฮะนั่นก็คือความฝันเขาอยากปลูกผัก
พรุ่งนี้หลังเคารพทงชาติกลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ใหม่ขวัญเอ้ยขวัญมา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไม่ต้องไปตกอกตกใจ

ติดต่อที่ ไอ จี เลยครับนะฮะ ไอ จี พี่เชาวนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะแฟนของอ่ารายการข่าวใส่ไข่นะครับขอบคุณมากที่ให้กำลังใจมา ครับ

พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ใหม่วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ